พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดนครปฐมนะคะมีเหตุการณ์การทวงหนี้โหด
แล้วก็มีพลเมืองดีไปช่วยไปห้ามแต่สุดท้ายพลเมืองดีก็ถูกทำร้ายนะคะ
เบิร์ตตาเดียวค่ะเป็นนักปล่อยเงินกู้ตามทวงหนี้โหดที่จังหวัดนครปฐมนะคะ
ชักปืนยิงพลเมืองดีจนพลเมืองดีได้รับบาดเจ็บค่ะ
ขณะที่กำลังเข้าไปห้ามไม่ให้ทำร้ายหญิงสูงวัยนะคะ
แล้วก็กระสุนเนี่ยไปโดนเด็กหญิงอายุสามขวบบาด เจ็บไปด้วยอีกหนึ่งคนค่ะ ค่ะ
ตำรวจเข้าตรวจสอบร้านโชว์หวยในตำบลบ้านใหม่อำเภอสามพราน
พบรอยเลือดเป็นจำนวนมากและพบปลอกกระสุนพร้อมกระสุนเก้ามิลลิเมตรสองนัด
ตกอยู่ในร้านที่ประตูห้องก็พบหัวกระสุนฝังคาอยู่ก็เลยเก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ผู้บาดเจ็บเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูก็ช่วยกันนำส่งโรงพยาบาลวิชัยเวชอ้อมน้อย
บาดเจ็บสองรายค่ะเป็นเด็กหญิงอายุสามขวบเท่านั้นเอง
แล้วก็เป็นผู้ชายอายุ ยี่สิบเก้า ปี ชื่อว่านายสัญญาภูลสวัสดิ์
น่วมผู้ทองเจ้าของบ้านและเป็นปู่ของเด็กหญิงที่ได้รับบาดเจ็บ
ให้การแบบนี้นะคะบอกว่าตอนเกิดเหตุนั่งอยู่ในบ้านแล้วก็ได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน
พอเดินออกไปดูเจอในเบิร์ตในเบิร์ตคนนี้เนี่ยมีฉายาว่าเบิร์ตตาเดียวเป็นนักปล่อยเงินกู้
ในเบิร์ตตาเดียวเนี่ยกำลังใช้ไม้ตีนางสมบัติศรีบางจากอายุหกสิบห้าปี
ภรรยาของตัวเองนี่แหละค่ะภรรยาของนายน่วมคนนี้นะคะ
นายสัญญาเป็นลูกค้าไปซื้อของเห็นเหตุการณ์ก็เลยไปช่วยค่ะเป็นพลเมืองดีไปห้าม
แต่สุดท้ายถูกในเบิร์ตตาเดียวเนี่ยชักปืนยิงหลายนัด จนถูกนายสัญญาแล้วก็ไปถูกเด็กหญิงอายุสามขวบด้วยนะคะ
พอยิงเสร็จก็หนีไปเลย สาเหตุก็คือในเบิร์ตเนี่ยไปทวงหนี้เงินกู้ที่ลูกชายเจ้าของบ้านไปกู้ไว้ค่ะ
แต่ลูกชายเจ้าของบ้านไม่อยู่ ก็เลยคุยกับแม่ แม่ก็คือนางสมบัติคุยไปคุยมาแม่บอกว่าไม่มีเงินให้สุดท้ายโอ้โห คนทวงหนี้เนี่ยในเบิร์ตตาเดียวเนี่ยใช้ไม้ตีเลยนะคะ
หน่ำตีไปหลายครั้งอะค่ะจนสุดท้ายคนที่เขาไปซื้อของก็ทนไม่ไหวไปช่วยห้ามคนไปห้ามก็ถูกลูกหลงถูกชักปืนยิงเข้าไปอะนะคะ
กระสุนก็อย่างที่บอกไปถูกหลานด้วยอายุสามขวบเท่านั้นเองเจ้าหน้าที่บอกว่ากำลังเร่งติดตามตัวผู้ต้องหารายนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ